ถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้หลายๆคนก็มีความกังวลใจอยากจะหาสมุนไพรอะไรต่างๆที่เขาว่ามันจะเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับเราได้
อย่างสมุนไพรไทยที่เรารู้จักกันดีนอกเหนือจากฟ้าทลายโจรช่วงนี้ฮิตมากก็คือกระชาย กระชาย
ก็เลยทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาหันมาปลูกกระชายเหมือนกับสาวคนนี้ค่ะเธอบอกว่าโอ้โหตอนนี้ยอดขายเนี่ยปังมากเลย
ฉันไปเจอเรื่องนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไป ส่องทั่วไทยไปกับใบต
คุณดูบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณโสภามีแสง
เธอเป็นสาวโรงงานวัยสี่สิบปีนะคะ
แต่เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ช่วงปีที่ผ่านมาโอ้โหนะสาวโรงงานก็ไม่ค่อยมีงานแหละ
ก็อยากจะหารายได้เสริมมาใช้จ่ายเพิ่มเติมในช่วงวิกฤตแบบนี้
เธอก็เลยตัดสินใจปลูกกระชายแดงใส่ถุงขาย
ในช่วงปีก่อนเธอบอกว่าขายอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาท
พอมาปีนี้ต้องบอกว่ากระชายเนี่ยราคาดีขึ้นมากเลย
ตอนนี้กระชายอยู่ที่กิโลกรัมละ
สิบ บาท ขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งอะคุณ เท่าตัวเลย
เธอก็เลยตัดสินใจขยายพื้นที่ที่ปลูกแต่เดิมเนี่ย
จากแต่ก่อนปลูกไว้ข้างบ้านหนึ่งงานใช่ไหม
ขยายมาปลูกในพื้นที่หนึ่งไร่เลยค่ะ
เพราะว่ารายได้ดีจริงยอดเยอะจริง
พี่โสภาก็บอกว่าการปลูกกระชายเนี่ย
เอาจริงนะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
แถมยังแอบกระซิบบอกวิธีมาด้วยเผื่อใครจะเอาไปปลูกนะ
บอกอย่างนี้ก็คือให้นำเง่ากระชายมาใส่ถุงพลาสติกเนาะ
ก็จะเป็นถุงพลาสติกขนาด สี่คูณหก นิ้วกับ แปดคูณสิบหก นิ้วมีสองไซส์
แล้วข้างในถุงเนี่ยผสมดินแกลบเอาไว้นะคะ
จากนั้นก็คือจะใช้เง่ากระชายสามเง่าวางไว้ในที่ร่มเนี่ย
แล้วก็ใส่ลงไปในถุงกันนะวางไว้ในที่ร่มแล้วลดน้ำแบบวันเว้นวัน
แบบนั้นเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะคุณ
พอหนึ่งเดือนผ่านไปกระชายจะเริ่มแทงหน่อออกมา
นี่แบบนี้ อ่ามันจะเริ่มมีหน่อแทงหน่อออกมา
แล้วก็พออายุหกเดือน นำไปขายได้เลยค่ะคุณ
บางคนบอกว่ากระชายเนี่ยปลูกยากปลูกเป็นปีเลยกว่าจะขึ้น
อันนี้ใช้เวลาเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นก็สามารถเอาไปขายได้แล้ว
คุณพี่โสภาก็ยังบอกด้วยว่าเอาจริงช่วงนี้คนสั่งกระชายเยอะ
สั่งมาต่อเนื่องออเดอร์เยอะมาก
เธอเลยคาดว่าปีหน้าจะขยายพื้นที่ปลูก

จากหนึ่งไร่เดี๋ยวจะเพิ่มไปเป็นสี่ไร่
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการค่ะคุณ
เพราะว่าโอ้โหก็ปลูกหกเดือนอะเนาะ
ก็จะต้องหมุนเวียนกันไปไงวาง แผนการ ปลูกกันต่อไปนะคะ อันดับแรกนะคะดิน ปลู
ส่วนรายได้จากการ ขาย กระชาย เออ เป็นไงว่าถ้าอยากให้

พัน บาท รายได้ดีนะ ดีนะ
ก็ทำให้เขามีรายได้พอที่จะอยู่ได้
ใช้จ่ายกันได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วย
ส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกระชายใส่ถุงจากพี่โสภา
เรามีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไปได้เลยนะคะ
ก็ติดต่อกันไปสอบถามข้อมูลกันไป
หรือใครที่ดูแล้วได้ไอเดีย

ศึกษาเรื่องของการปลูกกระชาย

หารายได้เสริมในช่วงสถานการณ์แบบนี้
ว่ากระชายกินแล้วดีมันเสริมภูมิคุ้มกันแล้วเรากินไง

คือบางคนบอกว่ามันทานยากใช่ไหม

วิธีช่วงนี้ที่เขาทานกันเยอะก็คือเป็นน้ำกระชายผสมน้ำผึ้งมะนาว

คือจริงมันก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนี่แหละค่ะ
ปลูกขายก็ปังหรือคุณปลูกแล้วเอามาทำเป็นน้ำกระชายแบบนี้
ก็ได้ขายถึงสองต่อเลยนะคุณเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีแล้วกันเนาะที่ไปส่องมาเจอ
แล้วก็เอามาฝากคุณผู้ชมว่าอาจจะทำไปเป็นรายได้เสริมอาชีพเสริมอะไรต่างก็ได้
เมื่อเช้ากินแล้วแล้วผมบอกเลยนะว่าเดี๋ยวนี้เขาทำมาเป็นแบบเป็นแก้วแบบแก้วช็อต

จริงเป็นน้ำกระชายผสมน้ำผึ้งมะนาวดื่มเข้าไป

ชอบชอบทั้งสองอย่างเลย

ดีหมดอะไร ที่ว่าเกี่ยวกับผึ้งดีหมด ค่ะ ค่ะ

เออดีเอาเรื่องราวดีที่น้องใบตองส่องแล้วมาบอกกันนะคะคุณ